จัดงานวิ่งแข่งเบาสาวนั่นเองนะคะ
ต้องบอกเลยว่างานนี้ไปลุ้นแพ็คเกจแต่งงาน
มูลค่ากว่าสองล้านบาทจะได้ได้ยังไง

แค่โพสต์รูปคู่ของคุณกับคนรักนะคะ

ชุดนะคะก็ต้องเป็นชุดเจ้าสาวแบบ
จัดเต็มลากยาวพองฟูแบบนี้นะคะ

เพื่อความเท่าเทียมของผู้เข้าแข่งขันทุกคนค่ะ